เป็นเรื่องที่นักศึกษาหญิงมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำ

เตือนภัยสาวที่อาจจะเช่าห้องอยู่คนเดียว
ตามลำพังนะครับแล้วก็กลางดึกกลางดื่น
อาจจะมีคนมาก๊อกแก๊กอยู่หน้าประตู
ให้ระวังไว้แม้จะเป็นคนข้างห้องก็ตามนะครับ
เขาได้โพสต์คลิปพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ระทึก
เราฟังคลิปไปด้วยนะฮะ

ไม่มีเสียงนะฮะก็เป็นคลิปภาพนะครับ

ตัวเธอเองอยู่ห้องพักเพียงลำพัง

แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณตีสอง ได้ยินเสียงคน
บิดลูกบิดประตูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่หน้าห้องเธอรู้เลยเอ๊ะ ใครมานะตีสองแล้ว
แต่ตอนนั้นเธอก็ไม่เอกใจเพราะว่าการเช่าห้องอยู่ในที่แห่งนี้

แม้ว่าจะเป็นแบบว่าที่พักรวมมีชายมีหญิงก็ตามนะครับ

อ้าวไปพบว่าเอาเป็นผู้ชายข้างห้อง
อ้าวก็ถามไป มาทำไมคะยังไง มาของผมอีหยัง
จากนั้นมันก็แก๊กอีกแล้วรอบสอง

ผมเล่าก่อนพอครั้งที่สองผู้ชายก็มาก๊อกแก๊กหน้าห้อง
เธอก็เปิดประตูออกไปอีกก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นผู้ชายข้างห้องเนี่ย

ก็เหมือนว่าทำไมคะยังไง

มันเปิดห้องตัวเขาเองไม่ได้

อย่าเดินออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้นเอาจริง

ก็บอกนี่ไงคะก็ยังไขได้อยู่นี่

มีเสียงก๊อกแก๊กหน้าห้อง
เธออีกแล้วเธอจึงตัดสินใจก่อนจะเปิด
ก่อนจะเปิดประตูครั้งที่สามนี่ครั้งที่สามนะ
เธอตั้งกล้องโทรศัพท์มือถือไว้

โทรศัพท์ไปบอกแฟนของเธอก่อน
แต่ว่าตั้งกล้องรอไว้ไง ตั้งกล้องรอไว้เธอดึงลูกบิดไว้ กลัวกลัวผู้ชายคนนี้ จะดึง
ดึงแล้วก็งัดเข้ามานะครับเธอก็เลยโทรไปหาแฟนโทรไปหาแฟน

ตรงช่วงนี้คือเหตุการณ์ที่แฟนนุ่มเขามาแล้ว

แล้วก็มีการพูดคุยเพื่อนข้างห้องคนนี้

น้องเขาอยู่ผู้เดียว

ครับ ตัวแฟนหนุ่มของ